วันนี้ค่ะคุณผู้ชมมาติดตามอีกหนึ่งหนังไทยที่น่าจับตามองมากๆเลยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องมะลิลาค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเขาฉายผ่านรอบสื่อมวลชนกันไปแล้วถือว่าได้รับกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
มันธรรมดาของผู้กำกับอยู่แล้วค่ะที่ว่าเราเราจะไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นว่าคนดูจะชอบหรือเปล่าฉายไปแล้วจะเป็นยังไง
แต่ว่าสำหรับในไทยเราก็ตื่นเต้นมาก

คือเราตั้งใจมาก
ตัวผมเองนักแสดงทีมงานรุชชี่
คือเราตั้งใจที่จะทำหนังเรื่องนี้ให้คนไทยได้ดูจริง

ก็อยากเชิญชวนทุกคนเข้าไปชมภาพยนตร์ที่

มันก็มีวิธีการเล่าเรื่องที่แปลก
แตกต่างออกไปจากหนังเรื่องอื่นนะคะก็ก็
แล้วก็มันไม่ใช่แค่หนังที่เล่าถึงความสัมพันธ์ของชายรักชายเท่านั้น
แต่ว่ามันยังเป็นหนังที่เล่าถึงเรื่องของพุทธศาสนาต่าง
ปกติการได้เห็นพระทุดงในหนังก็หายากอยู่แล้ว
อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจทำมาเลยครับ
คือฮือฮาตั้งแต่ปล่อยทีเซอร์ออกมาแล้วนะคะ

เพราะว่าถือว่าเป็นผลงานภาพยนตร์ไทย
ที่ได้โชว์ผลงานผ่านเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติมาถึง ห้า ประเทศนะคะ
แล้วก็ได้คว้ารางวัลมาแล้วมากมายค่ะ
อีกไม่นานเกินรอก็จะถึงเวลาของคนไทย
อย่างที่ทราบกันว่าจะได้พิสูจน์ฝีมือ
ทั้งของผู้กำกับเองอนุชาบุญวัฒนะ
ค่ะแล้วก็สองนักแสดงมากประสบการณ์
เวียสุกลวัฒน์ที่พลิกคาแรคเตอร์เลยนะคะเรื่องนี้

เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องนี้ก็มีการจัดฉายรอบพิเศษ
ให้กับสื่อมวลชนค่ะบรรยากาศค่อนข้างคึกคักนะคะ
เต็มไปด้วยสื่อมวลชนทุกแขนงเลยศิลปินดาราเซลปคนดังแล้วก็เหล่า เอฟ ซี ค่ะ
ซึ่งทีมนักแสดงและผู้กำกับก็ปลื้มกับกระแสตอบรับ
กับภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างล้นหลามเลยทีเดียวอย่างที่บอกไปว่า
เป็นหนังที่อาจจะไม่ได้สื่อโดยเฉพาะว่าเรื่องของชายรักชายเท่านั้น
จะสื่อไปถึงเรื่องแง่คิดหลักธรรมคำสอนในรูปแบบที่สื่อผ่านความรัก
ที่เป็นความรักอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองก็ต้องลองไปพิสูจน์กันดูนะคะ

ใช่แล้วค่ะ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะสำหรับมะลิลานะคะ
หนังไทยอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ควรพลาดนะคะคุณผู้ชม